คุณผู้ชมฮะเราเคยนำเสนอข่าวนี้แล้ว

สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยคนก่อเหตุเนี่ยก็คือในหำค่ะ
ไปฆ่าพี่เขยตัวเองหลังจากนั้นตามไปยิงเพื่อนร่วมงาน
แล้วนี่คือศพของพี่เขยของในหำคนนี้นะคะ
ซึ่งเสียชีวิตอยู่ในบ้านที่ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองชัยภูมิค่ะ
หลังจากนั้นค่ะในหำคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์จากจุดนี้
ตามไปก่อเหตุยิงเพื่อนร่วมงานที่หมวดทางละหาร
ซึ่งชื่อนายพงธรสงเคราะห์ธรรมอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
เสียชีวิตอีกกลายเป็นอีกหนึ่งศพทั้งหมดสองศพในคืนเดียวกัน
คือวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นในหำผู้ก่อเหตุหนีไปนะคะ
ทราบชื่อจริงต่อมาก็คือนายสุขชัยหิรันพาพงศ์ค่ะอายุห้าสิบสองปี
จนกระทั่งคุณผู้ชมตำรวจไล่ล่าพยายามตามจับกลุ่มตัวเขาค่ะ
เมื่อวานนี้จับตัวเขาได้แล้วนะคะ
ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองคุณผู้ชมลองดูภาพ
ตอนนาทีที่ตำรวจบุกไปจับกลุ่มตัวในหำคนนี้
หลังจากที่เขาเดินทางมาจากอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ตำรวจเข้ารวบตัวแล้วนำตัวไปสอบสวนทันทีค่ะ
โดยในหำนะคะเมื่อมาถึงที่สพบ้านค่ายจังหวัดชายภูมิ
เจ้าตัวเนี่ยสารภาพแบบนี้ว่าผมยอมรับว่าผมยิงทั้งสองคนจริง
แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะแต่มันเกิดจากความกดดัน
แล้วมันก็เลยทำให้ผมต้องลงมือก่อเหตุ
เจ้าตัวอ้างแบบนี้ว่าผมทำไปเพราะบันดาลโทษะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปก่อเหตุยิงคนนู้นคนนี้อีกซ้ำ
ไม่เป็นความจริงค่ะเจ้าตัวบอก
แล้วทีนี้ตำรวจก็เลยต้องพาตัวในหำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แน่นอนว่าที่แรกก็คือที่บ้านพี่เขย
คุณผู้ชมลองดูนะครอบครัวญาติพี่น้องเขามายืนรอดูในหำเนี่ยทำแผนกันนะคะ
จุดนี้คือที่แรกค่ะโดยเขาบอกว่าลักษณะการเข้าไปเขาเข้าไปเคาะประตูหลังบ้าน
แล้วให้หลานมาเปิดประตูหลังจากนั้นเข้าไปยิงพี่เขยทันทีสองนัดค่ะ
ก่อนที่จะขี่รถค่ะไปที่หมวดทางละหาร
คราวนี้ไปเคาะประตูเพื่อนชื่อนายพงธรพอเพื่อนเปิดประตูออกมา
ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็กระหน่ำยิงไปเลยถึงสี่นัด
ตำรวจนะคะก็ต้องมีการแจ้งข้อหาหนักเลยฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คุมตัวในหำคนนี้ไปฝากขังที่ศาลต่อไปค่ะ